เมื่อวานครับก็เป็นช่วงบรรยากาศนะครับ
ของการเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับนักกีฬานะครับ
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยของสมาคมกีฬาต่างนะครับ
เราไปติดตามสมาคมกีฬายกน้ำหนักกันหน่อยนะครับ

ก็ยังมีการมอบเงินอัดฉีดด้วยนะครับ
โดยนายวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ของสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
จอมพลังสาวไทยครับที่รับเหรียญทองแดงโอลิมปิกย้อนหลัง
นะครับเนื่องจากว่านักกีฬาชาติอื่นถูกตรวจพบสารต้องห้ามนะครับก็คือ

ลอนดอนเกมนะครับในปี สองพันสิบสอง ในรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมหญิงครับ
ทั้งสามคนก็ยังจะได้รับเงินเดือนนะครับจากทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ตามหลักเกณฑ์เดือนละ แปดพัน บาทเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
รวมแล้วคนละ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท
เมื่อครบกำหนดเวลานะครับสามคนเนี่ยก็จะคิดเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทครับ
เดียวกันกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชา
ยังมอบเงินรางวัลให้กับทัพนักยกคำหนักทีมชาติไทย
ช่วยกันคว้าห้าเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงิน
และสามเหรียญทองแดงจากการแข่งขันชิงแชมป์โลก

ก็เป็นเงินรวมกันทั้งหมด สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท
โดยน้องแนนโสวิตาธนสารครับ
คว้าสามเหรียญทองในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมหญิง
ก็รับสูงสุดนะครับ สี่ล้านห้าแสนบาท